แต่ว่าที่ทำงานปัจจุบันคือท่ากาศยานไทยหรือว่าทอท.
ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดนั่นเองนะคะ
ซึ่งล่าสุดทางหน่วยงานต้นสังกัดก็บอกว่า
การเปิดบัญชีเพื่อที่จะรับบริจาคเงินช่วยเหลือครอบครัวของจ่าแซม
จะสามารถบริจาคได้จนถึงวันนี้เป็นวันสุดท้าย
แต่หลังจากนี้เชื่อว่าก็ยังมีคนอยากบริจาคอีกค่ะ
ก็สามารถที่จะบริจาคได้นะคะผ่านบัญชีรับบริจาคของครอบครัว
คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่แล้วก็มีความประสงค์
อยากบริจาคช่วยเหลือครอบครัวของจ่าเอกสมานกุนัน
ทำลายใต้น้ำจู่โจมนอกราชการ
ซึ่งปัจจุบันเป็นพนักงานของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน

ในตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่ตระเวนระงับเหตุ
ฝ่ายรักษาความปลอดภัยที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ก็สามารถที่จะร่วมบริจาคได้
เพราะว่าทางทอทเปิดบัญชีเพื่อเปิดรับบริจาค
ชื่อบัญชีก็คือวีระบุรุษถ้ำหลวงจ่าเอกสมานกุนัน
โดยนางวลีพรกุนันและนายวิชัยกุนัน
ธนาคารกสิกรไทย สาขาท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
เลขบัญชีขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้แล้วนะคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับจะร่วมบริจาคหรือว่าจะร่วมสนับสนุนเงิน
แก่ครอบครัวของจ่าเอกสมานก็ต้องตรวจสอบให้แน่ชัดนะ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวบอกตรงนี้ก่อน
ว่าสามารถบริจาคได้จนถึงวันนี้
หลังจากนั้นจะปิดบัญชีจะสรุปยอดรับบริจาค

แล้วก็สามารถที่จะโทรศัพท์ไปสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ
ที่ฝ่ายสื่อสารองค์กรทอท.
ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วยเผื่อใครอยากสอบถามเพิ่มเติม

วันพรุ่งนี้วันต่อไปก็ยังสามารถบริจาคได้
บัญชีบริจาคคือบัญชีของครอบครัวจ่าแซมนะคะ
ชื่อบัญชีว่าจ่าเอกสมานกุนัน
วงเล็บจ่าแซมวีรบุรุษถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
โดยนางวลีพรกุนันและนายวิชัยกุนัน
เป็นธนาคารกรุงไทยสาขาโรบินสัน๑๐๑
เลขบัญชีคือ หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม นั่นเอง
เพราะว่าอะไรที่เราต้องย้ำกันแบบนี้ คือเมื่อวานนี้
มีตำรวจเดินทางไปที่วัด

จากทางคุณพ่อแล้วก็ภรรยาของจ่าแซม
คือมีคนที่ไม่หวังดีไปสวมรอย
แล้วก็เชิญชวนบริจาคเงิน
เพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวของจ่าแซม

เป็นภาพสมุดรับฝากเงินของธนาคารกรุงไทย

ที่รับฝากเงินช่วยเหลือครอบครัวของจ่าแซม
แต่ทีนี้ผู้ไม่หวังดีไปบอกว่า

เช็คให้ดีตรวจสอบให้ดี

เมื่อกี้คือข้อมูลที่ถูกต้องข้อมูลจริงนะคะ
ใช่นะครับแล้วก็ตรวจสอบไปที่ธนาคารก็ได้นะฮะ
บัญชีนี้จริงหรือไม่อย่างไรนะครับ